ทีนี้เมื่อวานนี้ครับทนายความของคุณแม่จิ๋ม

ว่ามันมีอะไรน่าสงสัยบ้างเนี่ยนะครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ได้ไปดูเรือโคบอลลำที่เกิดเหตุครับ
ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของคดีนี้เลย
ทนายกฤษณะเนี่ยก็เดินดูรอบตัวเรือก่อน
แล้วก็มีถ่ายรูปด้วยถ่ายอยู่สิบห้านาที
ทนายเขาบอกว่าหลังรับเป็นทนายความให้กับคุณแม่ของแตงโม
ยังไม่ได้มีโอกาสไปดูรายละเอียดตั้งแต่ตอนแรก
ตอนนี้ก็เลยอยากมาดูซะหน่อยเก็บรายละเอียดต่าง
เพื่อจะเอาไปสืบค้นหาข้อได้จริง
แล้วก็ส่งต่อให้กับกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
เพื่อตรวจสอบแล้วก็พิจารณาอีกครั้งครับ
ทนายกฤษณะบอกว่าหลังจากดูแล้วก็
เออมันมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
เช่นใบพัดเรือที่มันไม่อยู่แล้ว

เขาก็เลยทำได้แค่ถ่ายแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อีกหนึ่งเรื่องที่เขาติดใจสงสัยครับคือ
เอ๊ะทำไมบนเรือ ไม่มีคนเห็นคุณแตงโมตกน้ำ

ทำไมมีแค่คุณแซนเห็นคนเดียว

จุดนี้ยังต้องค้นหารายละเอียดที่แน่ชัดต่อไป

ให้ตรวจบาดแผลถึงกระดูกว่า
ถ้าหากถูกใบพัดเรือไปบาดจริง
จะต้องมีเศษโลหะของใบพัดฝังอยู่ที่กระดูกของคุณแตงโมด้วย

อาจจะขอดูภาพถ่ายต่างในการประกอบการพิจารณาครับ
ผมเห็นว่า ระยะสายตาในการเห็น
ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าคาดสายตากันได้นะ
ถ้าผมมองนะ ลำโพงโอเคดูมันเสียงดังก็จริง
ครับ แต่ในการขับเรือถ้ามองดูดีๆ
มันก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ ครับ

ผมว่ามันก็มีอะไรที่ผิดปกติพอสมควร
แต่ในมุมมองผมเห็นวันนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่า
ที่บอกว่าไม่เห็นกันเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมอีกแล้วนะครับ

คนหนึ่งอาจจะมองไปข้างหน้าคนหนึ่งมองข้างหลัง
แต่ว่าเสียงเนี่ย ลำโพงในวันนั้นผมไม่รู้ว่าเปิดดังขนาดไหนนะ
แต่ได้ยินตามข้อมูลในข่าวก็บอกว่าเปิดดังมาก

ผมไม่แน่ใจเครื่องใบพัดเรือมันจะขนาดไหน

ตรงนี้มันจะมีความดังความอะไรขนาดไหน
ทนายกฤษณะก็รับข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ย
แจ้งของประชาชนนี่แหละที่บอกว่า
ยังกระเทคอะ เสียงดังมาก

บางคนยังแซวเลยนึกว่าแพ้การ

และก่อนหน้านี้ครับตำรวจสพเมืองนนทบุรี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กรมเจ้าท่านนทบุรีมีการตรวจสอบเรือ
เรือมีความยาวยี่สิบห้าฟุตกว้าง สองจุดห้า เมตร
ขนาดแบบนี้เนี่ยกว้าง สองจุดห้า เมตรจริงๆไม่ได้กว้างมาก
และอย่างที่บอกไปที่พี่ปุ้ยบอกก็คือตอนแรก
คุณแตงโมเดินจาก หัว เรือแล้วไป ท้ายเรือ หัว เรือ ใช่ค่ะ
เรือลำแค่นี้ทำไมคนอื่นไม่เห็นทำไมมีแค่คุณแซนเห็น
อันนี้ทนายกฤษณะก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะฮะ

กำลังขับสูงสุดของเรือลำนี้อยู่ที่สามร้อยแรงม้าครับ
ในเรือก็มีการตกแต่งเครื่องเสียงลำโพงแสงสีเสียงแบบจัดเต็ม
คือเชื่อได้เลยว่าเรือลำนี้ไว้จัดปาร์ตี้ทางน้ำแน่นอนนะฮะ